ท่านผู้ชมครับตั้งแต่เกิดคดีน้องชมพู่เนี่ยนะฮะ
เอานับตั้งแต่วันที่พบศพน้องสิบสี่พฤษภาคมปีที่แล้วเนี่ย
อุทยานแห่งชาติภูผายนซึ่งดูแลพื้นที่ภูเหล็กไฟที่เจอศพน้องเนี่ย
บอกว่ายังไงซะที่นี่เนี่ยก็คือเขตที่ต้องกันไว้เป็นเรื่องของหลักฐานทางคดี
อ่าชาวโม่งชาวบ้านจะขึ้นไปหาของป่า
ไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะเดินผ่านสัญจรผ่าน

ครับแล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานตัดสินใจตั้งโต๊ะจุดคัดกรองและเขียนคำขอ
ขอเข้าพื้นที่ภูเหล็กไฟบริเวณปากทางที่เป็นป่ายางทางขึ้นเลยนะฮะ
ในพื้นที่บ้านกกอกนะครับที่ตะบนกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ
เพื่อคัดกรองบุคคลที่จะขึ้นไปบนภูเหล็กไฟนะครับอ่า
เพราะว่ามีทั้งผู้ที่ขออนุญาตและไม่ได้ขออนุญาตก็มีที่ขึ้นไปในช่วงเวลานี้นะฮะ
เดี๋ยวฟังเสียงนะฮะท่านหัวหน้าอุทยานนะครับ
ส่วนใหญ่บางทีเขาก็จะมีการโทรประสานเราเราก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่เราขึ้นไป
อย่างเช่นเหมือนวันที่ท่านแจ้งวันที่สี่วันที่สี่ทีมเราเราก็ส่งเจ้าหน้าที่เราขึ้นไปนะครับ
ขึ้นไปดูนะครับคนที่รอบขึ้นเขาเนี่ยครับคำว่ารอบขึ้นเขาเนี่ยจริงแล้วเราตอนนี้เราก็ยังยังไม่แน่ใจว่าจริงแล้วเขาขึ้นไปเองจริงไหม
แสดงว่าภาพที่คือคือมันไม่ได้มีภาพคาหนังคาเขามันก็เลยไม่ได้มีความผิดสำเร็จชัดเจน ถึงแม้ว่าสื่อมวลชนจะมีภาพบุคคลปริศนา ถึงแม้ว่าจะมีพยานที่เป็นนายพรานคนที่พาไป เห็นใครอะไรยังไง อย่างนี้ก็ยังไม่สามารถเข้าข่ายความผิดได้เหรอคะ
คือตรงนี้นะครับต้องต้องขออนุญาตนะครับว่า
ถ้าขึ้นขึ้นไปในอุทยานจริงแล้วไม่ได้ไม่ได้กระทำผิดก็คือไม่ไปตัดต้นไม้ไม่ได้ไปเก็บนู่นไม่ได้ไปเก็บนี่เหมือนท่านเดินขึ้นไปเฉย
หนึ่งก็คือว่าถ้าจะขึ้นไปในอุทยานเนี่ยต้องปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานเจ้าหน้าที่
มาตราที่ยี่สิบนะครับทีนี้ในตัวนี้ถ้าไม่ปฏิบัติตาม
ถามว่าไม่ปฏิบัติตามนี้คืออะไรก็อาจจะ ตักเตือนลักษณะอย่าง
เนี้ยนะครับนะซึ่งข้อข้อตรงนี้จริงจริงในในข้อกฎหมายตัวนี้
ก็คือมันเป็นปรับในการปรับนะครับโทษปรับ ขออนุญาตถามตรงตรงเลย
นะคะคือนายพรานเนี่ยพูดชัดเลยว่าเป็นลุงพลขึ้นไปตรงจุดพบศพ
มีภาพว่าเขาอยู่ตรงเนี้ยเราเราแบบนี้
มันจะมีการพิจารณาหรือท่านจะเอาหลักฐานอะไรไปพิจารณาก่อนไหมคะ
อย่างนี้ได้ไหมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตว่าก็ขอใช้ ก็เดี๋ยวเราจะต้องสอบถาม

สอบถามกรณีของนายพรานใช่ไหมครับถ้าเขายืนยันได้เดี๋ยวเราก็จะเรียกเรียกเข้ามา

ตามกฎหมายครับ อ่า
ก็เป็นอย่างที่ท่านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูผายนบอกนะครับ
ก็เลยได้ขอความร่วมมือบุคคลที่จะขึ้นภูเหล็กไฟ
จากนี้ไปต้องมาขออนุญาตก่อนอย่างถูกต้อง
มีจุดให้เขียนคำร้องแล้วก็ตรวจสอบนะ
กรองโรคด้วยต้องมีหน้ากากอนามัยด้วย
จะเดินขึ้นไปก็ต้องรักษาระยะห่างด้วย

ที่ชาวบ้านที่เข้าไปเก็บหาของป่าในพื้นที่ภูเหล็กไฟเนี่ย
อย่างเช่นการไปหาของป่าปกติทั่วไป

เรื่องไปลักลอบตัดมงตัดไม้พวกนี้ก็ห้ามขึ้นอยู่แล้วนะฮะ
ส่วนวันนี้นะคะนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
กรณีลุงพลกับพวกลุกป่าสงวนค่ะอืมกรณีนี้นะคะ
ผู้ใหญ่บ้านนิ่มก็บอกว่าส่วนตัวคงไม่ให้สัมภาษณ์หรือว่าตอบโต้อะไร
เพราะว่ายังไม่เห็นคำร้องของนายอัจฉริยะ พอทีมข่าวบอกว่าคำร้องก็คือ
ระบุว่าผู้ใหญ่ละเลยการปฏิบัติหน้าที่นะปล่อยให้มีการตัดไม้ถมดิน
ในพื้นที่ป่าสงวนนะผู้ใหญ่นิ่มตอบแบบนี้นะคะ
บอกว่าก็ให้เขาร้องไปเพราะใครจะไปนั่งเฝ้าต้นไม้ทุกต้นได้
วัดของพระพลว่ามีใบอนุญาตหรือไม่อยู่ในเขตป่าไม้
ลุงพลลุงเขยน้องชมพู่ได้ติดต่อไปอยากจะให้มาช่วยเหลือ
ขึ้นมาจริงนะครับทนายตั้มบอกว่าต้องขึ้น

ถ้าทนายตั้มจะมาที่บ้านเนี่ยลักษณะมาซื้อของซื้อของอะไรพวกนี้

แต่ถ้าคุยเรื่องคดีน้องชมพู่แม่บอกแม่ขอคุยกับตำรวจอย่างเดียวเท่านั้น ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็เลยไปถามทนายตั้มทนายสิทธานะครับเกี่ยวกับที่คุณแม่น้องชมพู่บอกนะครับ
นายตั้มบอกว่าก็เข้าใจนะถ้าแม่น้องชมพู่ไม่อยากคุยด้วยทางคดีก็คงบังคับไม่ได้
แต่ยังไงถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปพูดคุยไปทักทายในเรื่องทั่วไปที่ไม่ใช่เรื่องคดีน้องชมพู่
ถ้าไปบ้านกอกอีกเดี๋ยวก็จะแวะไปทักทายด้วยนะครับ
ไม่อยากให้แม่น้องชมพู่เนี่ยมองว่าตัวเองคือทนายตั้มเนี่ยอยู่ฝ่ายลุงพล
เพราะก่อนหน้านี้ที่มีผู้ไม่เกี่ยวข้องกับคดีไปไลฟ์เรื่องการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ตัวเองก็เคยไปแจ้งความไว้เหมือนกันอยากให้แม่น้องชมพู่มองว่า
ทนายตั้มมาช่วยตามหาความจริงไม่ได้อยู่ฝ่ายลุงพล
อาจจะเป็นการช่วยตำรวจหาตัวคนร้ายก็ได้
เข้าใจว่าแม่น้องชมพู่เนี่ยเป็นผู้สูญเสียนะครับ
แล้วแม่น้องชมพู่เนี่ยก็ใกล้ชิดกับเหตุการณ์นะครับ
ถ้าเกิดเราไม่ได้มีโอกาสไปคุยนะครับก็อยากจะฟังในมุมของแม่น้องชมพู่ว่า
เรื่องราวเป็นยังไงแล้วแม่น้องชมพู่เนี่ยสงสัยใครหรือเปล่านะครับ
เพราะเหตุใดถึงสงสัยนะครับ
แล้วมีอะไรที่ใครที่เป็นพิรุธอะไรที่แม่น้องชมพู่พอที่จะบอกความ ความสงสัยให้เราได้นะครับ
ก็มันเป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วนะครับ
ก็เข้าใจแหละเพราะว่าเขาอาจจะไม่ชอบเรานะครับ
ถ้าเกิดว่าเขาไม่ยินดีจะคุยเราเราก็คงจะไม่ไปบังคับอะไรเขาได้นะครับ
คือไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับแม่น้องชมพู่เลย
แล้วก็ได้เห็นข่าวนี้มานะครับ

เข้าใจแม่น้องชมพู่นะครับว่าแม่น้องชมพู่เนี่ยเป็นผู้สูญเสียนะครับ

ก็แม่น้องชมพู่เสียลูกไปเนี่ยผมว่าก็ทุกข์ใจแล้วแหละนะครับ
ช่วงแรกเนี่ยมีคนไปด่าว่าแม่น้องชมพู่นะครับ
มีการไปไลฟ์สดว่าเนี่ยผมยังเคยไปแจ้งความให้แม่น้องชมพู่เลยนะครับ

ถึงแม้ตอนนี้แม่น้องชมพู่เนี่ยจะคิดว่าผมอยู่ฝ่ายลุงพลหรืออะไรอย่างนี้ครับ
ให้คิดแบบนั้นนะครับคิดว่าผมเนี่ยมาช่วยตามหาความจริงนะครับ
เพื่อที่จะ อาจจะช่วยเจ้าที่ตำรวจได้นะครับในการตามหาตัวคนร้ายได้นะครับ
แต่ว่าคนที่สังคมสงสัยเนี่ยเราก็ต้องดูตั้งแต่แรกนะครับ
ไม่ใช่ว่าไปดูว่าความถูกใจหรือไม่ถูกใจในการกระทำของเขาในเรื่องอื่นนะครับ
ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีข้ออะไรที่มันเป็นพิรุษนะครับถึงแม้เขาจะทำไม่ดีในเรื่องอื่นมันก็ไม่ประโยงในเรื่องนี้ไม่ได้
ที่พิจารณาเนี่ยเฉพาะคดีน้องชมพู่อย่างเดียวนะครับคดีอื่นเนี่ยคงจะไม่ได้ทำบอกเลยนะครับ
เพราะว่าด้วยเวลาที่รัดตัวนะครับแต่คดีน้องชมพู่เนี่ยก็ต้องครบเงื่อนไขที่บอกก่อน
ตอนนี้ก็ผ่านมาได้เกินครึ่งทางแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้คุยกับพยานอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับคงจะตัดสินใจได้ว่าจะรับทำคดีให้ลุงพลหรือไม่นะครับ
ทีนี้ค่ะคดีหลักนะคะคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ยนะคะ
ในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยชุดสืบสวนคลี่คลายคดีลงพื้นที่
เพื่อสอบปากคำพยานเพิ่มเติมในบางประเด็นมีทั้งพยานใกล้ชิด
มีทั้งพยานที่เข้าเครื่องจับเท็จรวมแล้วกว่าสิบปากนะคะ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นการสอบปากคำพยานก่อนที่จะมีการสรุปสำนวน
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องทีนี้ใครที่ได้ไปเป็นพยานบ้างเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ได้ไปคุยมาอย่างนาส้มโอค่ะ
ก็ยอมรับว่าได้เซ็นเอกสารในฐานะพยาน ในคำให้การของตัวเองพูดความจริงนะคะ
จะถามกี่ครั้งคุยกี่ครั้งก็พูดเหมือนเดิมเห็นอะไรก็บอกไปตามนั้น
แต่จะให้บอกเวลาระยะทางที่ชัดเจนชาวบ้านบอกไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ
แต่ก็ยอมรับว่าอยากให้เรื่องจบเร็วเพราะชาวบ้านเองก็มีงานต้องทำ

คำเก่า อืมคำเก่า ก็ถามว่าเวลาแล้วก็ระยะห่างจากบ้าน
กี่กิโลแล้วก็จากตรงที่ ตรงจุดที่เรา ยืนหาน้อง
ไปถึงจุดที่พบศพน้องกี่กิโลเราก็บอกว่าไม่รู้
เราไม่ได้เราไม่ได้วัดไทม์ไลน์เวลาด้วยแล้วก็ของบุคคล
แล้วก็ระยะเวลาที่ระยะห่างอืมเขาจะเน้นถามแบบแบบตรงนี้
แต่เราก็คือมันก็ไม่รู้น่ะเนอะอืม
ระยะห่างกี่เม็ดกี่เม็ดก็แตกต่างนะยังไงคะ
แตกต่างอยู่แล้วบางครั้งก็คำเดิมบางครั้งก็แตกต่าง
เขาจะเหมือนพูดแทรกเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
เราก็ตอบเหมือนเดิมทุกอย่าง ทีมข่าวได้พบกับพยานที่เห็นลุงพล
บริเวณเชิงเขาบริเวณร่องน้ำจุดเดียวกับนางส้มโอค่ะ
ตอนนั้นเดินเรียงหน้ากระดานเพื่อปูพรมหาน้องชมพู่แต่ลุงพลอยู่ในพื้นที่ที่ต่ำกว่า
แล้วก็ลุงพลเดินช้าถามไม่ตอบลักษณะประมาณนี้
ครับทีมข่าวบอกว่าพยานคนนี้เนี่ยเคยถูกสอบปากคำไปแล้วครั้งหนึ่ง
นี่เป็นครั้งที่สองที่ถูกสอบปากคำในฐานะพยานค่ะ
ลุงพลน่ะทำลายเรานะ อัน ตอนบ่ายนั้นเราน่ะไปฮอนลือเราแรกๆเราก็บ่หึงเกสุนมันได้ แม่นบอก แล้วก็หลังจาก แม่แม่แม่

ก็บอกว่าก็ตอบไปตามเดิมนะคะว่าเห็นลุง
ขึ้นมารับพระตัวเองขอพระอาจารย์บุญมา

ลุงพลก็แบกข้าวสารลงไปไว้ในรถ

ยืนยันว่าลุงพลมาที่วัดจริง
แต่เวลาที่แน่ชัดไม่รู้เพราะไม่มีนาฬิกา
เขาก็ถามเห็นจริงไหมเห็นจริง
เราเห็นจริงเราก็บอกว่าเห็นจริงเนอะไม่ได้
ไม่ได้ว่าไม่เห็นคือตำรวจก็หลัก

ถ้าไม่มีหลักฐานเราไม่ได้ทำก็จับไม่ได้

ถ้าถ้าใครเห็นก็บอกว่าเห็นมันก็จับได้

พูดเป็นเหมือนคนจับได้ตั้งแต่รอบแรกแล้ว
เห็นไหมขึ้นเขาขึ้นเขามันไปตลอดเลย
ดอนบอกว่าตั้งแต่มีคดีน้องชมพู่เนี่ยนะคะ
ตำรวจถามเรื่องเวลาบ่อยมาก
จนตอนนี้ใส่นาฬิกากันหมดแล้วนะคะ

หลายคนในหมู่บ้านตอนนี้ใส่นาฬิกา
พกนาฬิกาติดตัวเผื่อตำรวจมาถาม
เผื่อใครมาถามจะได้บอกเวลาได้แบบ

โมงนี่ค่ะ เพราะวันนั้นที่น้องชมพู่หายตัวไปแล้วหากันอยู่สองสามวันเนี่ย
หลายคนบอกแหมพอบอกเวลาถามเวลาแล้วบอกไม่ถูก

เวลาแบบเป๊ะมันกี่โมงกันแน่เนาะ